คุณผู้ชมมีหนึ่งคลิปมาฝากอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสักประมาณตีสามของเมื่อคืนคุณผู้ชม
มีชายชะกันกลุ่มหนึ่งเขาไปรุมทำร้ายผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งคนที่เขาถูกทำร้ายเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักมาก่อน
ไม่ได้เป็นคู่อริกันมาทำร้ายเขาทำไม
พอตำรวจมาถึงตำรวจก็ไม่ยอมจับกลุ่มคุณผู้ชม

ให้คุณผู้ชมดูภาพหน่อยในคลิปนี้มีคนหลายคนมีตัวละครเยอะแยะมากมาย

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณตีสามครึ่งของวันที่สิบสอง
ในคลิปเนี่ยจะมีชายชะกันประมาณสิบคนอยู่ในเหตุการณ์
เห็นว่ามีชายใส่เสื้อเหลืองกำลังถูกชายชะกันสี่คนรุมทำร้าย
สักพักเห็นผู้หญิงออกมาฮะผู้หญิงเนี่ยมาช่วยห้ามผู้ชายเสื้อเทาไม่ให้ทำร้าย
จากนั้นคนใส่เสื้อเหลืองก็เดินไปช่วยเพื่อนอีกคนที่ใส่เสื้อน้ำเงินที่ถูกทำร้ายอยู่ข้างเช่นกัน
คือโดนรุมกันอยู่คนเจ็บมีสองคนก่อนจะพากันนั่งอยู่ด้วยความเจ็บนะฮะ
แต่ก็มีผู้ชายใส่เสื้อสีดำอีกคนเดินเข้าไปเขาบอกว่าเตะเสยปลายคาง
ใส่เสื้อน้ำเงินอีกครั้งจากนั้นก็มีการคุยกันสักพักหนึ่งแล้วก็แยกย้ายกันไป
คลิปก็จะบันทึกเอาไว้ได้ช่วงหนึ่ง
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในเพจหนึ่งพร้อมข้อความบอกว่า
น้องผมทำงานเป็นพนักงานช่างที่คอนโดแถวแถวพระรามสาม
ออกไปซื้อน้ำที่เซเว่นโดนรุมทำร้ายนะฮะ
จากพวกวัยรุ่นที่ไปกินเหล้าตำรวจมาทันพอดีฮะ
แต่ไม่ทำอะไรแล้วก็ได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันแล้ว
นิ่งเฉยทำแบบนี้ได้อย่างไรแล้วต้องทำอย่างไรบ้าง
ช่วยให้คนร้ายโดนจับทีครับน้องผมคนทำงานไม่เคยมีปัญหากับใคร
นะฮะอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมให้ดูอีกคลิปหนึ่ง
เป็นคลิปที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุเหตุการณ์เดียวกันนะครับ
นี่ตำรวจมาถึงพอดีแล้วก็มีข้อความเขียนว่า
ตำรวจมาแล้วแต่ไม่เข้าจับกลุ่มไล่ให้ไปทำแผนและลงบันทึกประจำวัน
ได้มีการชี้ตัวแล้วว่าใครเป็นคนทำใครเป็นผู้ต้องหา
แต่ตำรวจนิ่งเฉยจนผู้ต้องหาหนีไปทั้งหมดเลยครับ
ตรงนี้เนี่ยเหตุมีการทะเลาะวิวาดกันบ่อยมาก
เพราะว่าเป็นจุดที่เป็นร้านเหล้าคนกินเหล้าเสร็จปุ๊บก็จะออกไปเดิน
ไปนั่งกันหน้าร้านเซเว่นแบบนี้ฮะก็จะไปมองหน้ากัน
บางทีแบบไม่รู้จักกันแต่ว่าไม่พอใจอะเมาไง
เมามามองหน้าทำไมประมาณนั้นนะฮะนักข่าวของเรานะ
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มนะครับก็โทรศัพท์ไปสอบถามคนเจ็บแล้วครับ
ชื่อว่าคุณขนุนบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นคนในภาพ
เป็นคนใส่เสื้อน้ำเงินที่ถูกเตะเสยปลายคางเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยกำลังจะไปซื้อของกับเพื่อนที่โดนอีกคนนึงคือคนเสื้อเหลืองเนี่ยแหละครับ
อยู่ในร้านเซเว่นซึ่งอยู่ห่างจากคอนโดที่ทำงานอยู่เพียงห้าสิบเมตร
พอเดินไปถึงก็เห็นว่ามีวัยรุ่นสองกลุ่มกำลังมีเรื่องกัน
แต่เขาสองคนเนี่ยไม่ได้รู้จักและไม่ได้สนใจแต่จู่เนี่ยมีคนมาหาเรื่องเพื่อนที่ใส่เสื้อเหลืองที่ไปด้วยกัน
ว่าเข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่งจากนั้นก็ไม่ได้ฟังและรุมทำร้ายเลยคือเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาแค่เดินไปซื้อของ
แต่คนสองกลุ่มกำลังทำร้ายกันอยู่แต่เขาเหมือนแบบเป็นลูกหลงนะฮะนะครับเพื่อนก็อย่างที่เห็นในคลิป
นะฮะไม่รู้จักกันมาก่อนไม่รู้จักกับอีกกลุ่มเลยแล้วก็ไม่รู้จักคนในคลิปนี้แม้แต่คนเดียวนะครับ หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นตำรวจก็เข้ามาแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรตำรวจก็ให้ผลว่าไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งหน้าตำรวจก็ตามกฎหมายใหม่ตำรวจไม่มีสิทธิ์เข้าไปจับกุมแบบนี้ฮะ